คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ถ้านับคือจริงมันเปิดแล้วแต่ ว่า อ๋อเออเพราะมันมันเปิดวันศุกร์หนึ่งอันใช่ไหม เปิดแล้ว หนึ่งเกมด้วย อ่า
เป็นไปได้อย่างยิ่งว่าเกมนี้อาจจะมีการระบายแค้น ไปยัง ที่ศิษย์เก่าของตัวเอง เรียกว่า เรียกว่าเปิดกันดุเดือดซึ่งซึ่ง
ตอนที่เทปนี้ on air เนี่ยเรารู้ผลไปแล้วนะ อ่าแต่ตอนอัดเนี่ยเรายังไม่รู้ซึ่งก็ เรารู้ผลแล้ว
ไม่ได้ดูครับ เอ่อผมมีเหตุผลครับเพราะว่าผมบินเช้า ไม่ดูเหมือนกัน
อ๋อก็เลย ไม่ดู บินกลับ มาที่กรุงเทพเช้าเช้าแบบเช้าที่สุดเลยเลยเลยไม่ได้ดูครับ
สารภาพไหม ไม่รู้ว่าเตะ เขา เออเออ อ๋อไม่แปลก ไม่แปลกไม่แปลก
จำผิดอาทิตย์คือเรา อะเราจำจริงๆจริงๆต้องบอกว่าทุกอย่างคาดเคลื่อนไปหนึ่งวีค อ่า
สัปดาห์นั้น ใช่แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้โหมโรงอะไรอะ
เขาเรียกอะไรคนบ้าบอลหลายคนไปอินอยู่กับการซื้อตัวอยู่ตอนนี้
เออใช่ใช่ใช่ ว่าทีมตัว เองจะโดนซาอุดิอาระเบียชกหรือเป ล่า นะว่าแต่ละทีม เออ
คือผมผมกล้าพูดในฐานะที่ผมว่าผมโดนฉกเยอะสุดแล้ว
เพราะว่าขั้นกัปตันกับ ฟาบินโญ่ไปแล้ว โอ้โห อ่าไปคือ
ไปตรงนั้นสมมุติว่าผมผมบินไปดูเนี่ยไม่เหงานะ
เหมือนแบบเหมือนได้เจอนักเตะที่คุ้นเคย

รู้สึกแบบโหนี่มันหลีกหลีกเฉพาะแบบหงแดงชัด
ที่เรา ห่างหายจากการอัดมานานมากนะ
ซึ่งคุณผู้ฟังก็น่าจะจำได้เราเราก็บอกไปแล้วแหละแต่ว่า
เราไม่ได้อัดกันประมาณ สามสี่ วีค สามสี่ วีคด้วยซ้ำ ใช่
เอาง่ายผมไม่อยู่กรุงเทพมาสองวีคอะครับ

เราอาจจะมีมหากรรมการอัดล่วงหน้าเหมือนเหมือนกับครั้งก่อนอีกสามเทปเหมือนกัน
แกรมอาจจะไม่ค่อยสดใหม่มากนะเรื่องราวอาจจะไม่ค่อยสดใหม่มาก
แต่ว่าเออก็มีดีพอสมควร
แต่เตรียมเรื่องราวไว้แล้วครับเพราะว่าผมผมค่อนข้างรู้คิวของตัวเองว่า
จะต้องไปไหนก็เลยก็เลยเขียนสคริปต์รอไว้ประมาณห้าเทป
นั่นล่ะ อืม มีมี สบาย
มีอีตัวอิจฉาอีกรายการหนึ่งเข้ามาเข้ามาแจมเข้ามาแจม
ซึ่งมันพูดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ดู ทั้งคู่ ไม่ได้ดูไม่ ได้ดู

ใช่เป็นเป็นถ้วยเป็นถาดอาถรรพ์

ใครได้ได้แชมป์นี้มันจะไม่ค่อยจะ

ตั้งแต่สมัยยุคเก้าศูนย์ อ่าครับ
ก็ถ้าปีไหนใครได้แชมป์อะก็เรียบร้อย

มันมีสองอาถรรพ์ครับอันนี้พูดกันตรงๆสองอาถรรพ์คืออาถรรพ์ประเทศไทยกับ อาถรรพ์คอมมูนิตี้ชิลด์ อืมอืม
ซึ่งปีนี้สเปอร์อาจจะโชคดีก็ได้สเปอร์แค่มาไทยเฉยไม่ได้เตะ
ใช่ เออแล้วแต่นี้ผมเพิ่มเติมนิดนึงคือผมก็ไปสิงคโปร์มาด้วย
ก็พบว่าคนสิงคโปร์
ดูจากการใส่เสื้อเป็นเสื้อเบอร์เจ็บ
คร่าวๆหลังจากที่ไปเดินเล่นก็คือ เห็นเป็นซนฮึงมินค่อนข้างเยอะ นะครับ อืม อืม
ค่อนข้างเยอะแล้วก็ เออมันก็มีเรื่องตลกคือก่อนก่อนลงเตะอุ่นเครื่องสองสองชั่วโมงอะ ครับ
ไม่รู้ว่าแซะหรือว่าอะไรเหมือนกัน

สนามเขาดีจริงครับสนามเขาดีจริงครับส่วนของเราก็นะครับตามเรื่องว่ากันไป

ก็เป็น ทีมที่เราจะพูดถึงบุคคลที่เรียกว่า

เป็นผู้ริเริ่มผู้สรรสร้าง
เป็นอมตะเป็นตำนาน
มันพูดถึงพรีเมียร์ลีกเลยด้วยซ้ำ
ใช่ถ้าในเชิงของการปฏิวัติฟุตบอลสมัยใหม่

หรือว่าอันนี้ผมยังไม่ได้อ่านสคริปต์นะผมสารภาพตรง
ไม่แน่ใจว่าในสคริปต์มีหรือเปล่าแต่ว่า

ก็คือพูดง่ายครับก็ประมาณช่วงปลายกรกฎา
ซึ่งเป็นรูปปั้นที่กำลัง เอ่อ ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก นะครับ
ก็ ตอนนั้นน่าจะในรูปนี้น่าจะถ้าดูจากถ้าดูจากหน้าตาการปั้นเนี่ย

ซึ่งรูปปั้นนี้ก็จะไปวางที่อัธจันทร์ฝั่งเหนือของ
ซึ่ง สำหรับมุมมองผมผมรู้สึกว่ารูปปั้นเนี่ยมาช้าเกินไปด้วยซ้ำ

ควรจะเป็นรูปปั้นแรกๆที่อาร์เซนอลควรจะวางประดิษฐานเอาไว้อะครับอืม

แล้วก็เรียกว่ายังไงอะ
เป็นคนที่พาอัฟนอนคว้าแชมป์มากมาย
แล้วก็อย่างอย่างที่เรารู้จักกันก็คือการเป็นแบบแชมป์ไร้พ่ายอย่างเงี้ย
มันมันสมควรที่จะได้รับการเชิดชูให้เร็วกว่านี้ด้วยซ้ำอันนี้มุมมองผมนะ

นะครับ อะเข้าเรื่องเลยไหม

เวนเกอร์เป็น ชายที่เติบโตที่เมืองสตาสบรูค

นักฟุตบอล จำนวนมากที่เป็นนักฟุตบอลที่ไม่ได้มีชื่อเสียง
แต่ตอนเป็นโค้ชเขามีชื่อเสียงมากอย่างโชเซ่มูรินโยก็ได้นะครับ
มีใครอะ อืมเวนเกอร์ก็หนึ่งในนั้นนะครับ อ่า อือฮึ
ใครเดียว เจอร์เก้นคล็อปก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้น
ก็เก่งในระดับหนึ่งประมาณนี้หรือคาร์ลอสเคอร์ลอสอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้แบบชื่อดังอะไรมากมายนะครับ หลังจากนั้นครับ
ก็เวนเกอร์เลิกเล่นค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ ไป ไปทำงานเป็นผู้ช่วยโค้ชของอืม
ที่ชื่อว่าชองมาร์คชิลูให้กับทีมคานส์ นะครับคานที่เป็นคานส์เดียวกับ อืม อ่าเมืองคาน
ใช่เทศกาลภาพยนตร์นะครับ โดยการทำงานของเวน
ในช่วงแรกที่คานส์นะครับก็คือ ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ช
เป็นผู้ช่วยโค้ชเลยนะ โดยที่ถ้าเรา specific job description ลงไปของ อืม
เกอร์คือการเก็บข้อมูลคู่แข่ง นะครับการรวบรวมข้อมูลต่าง
ทั้งของตัวเองและของคู่แข่งให้กับเฮชโค้ดก็คือชองมาร์คชีรูนั่นเอง
แล้วก็ทำการวิเคราะห์ฝั่งตรงข้ามว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นอย่างไร
รับมืออย่างไร แล้ว ทำยังไงดีก็ส่งให้กับโค้ชชิลูเป็นคนจัดการเรื่องนี้
นะครับเวนเกอร์ทำผลงานในฐานะผู้ช่วยโค้ชได้ดีมากมาก
นะครับจนสร้างความประทับใจให้กับทีมนองซี่ นะครับ
ซึ่งเป็นทีมเล็กๆเลย ซึ่งเป็นทีมแรกที่ให้โอกาสเวนเกอร์ในการทำงานด้านโค้ช
นะครับ โดยเวนเกอร์ทำงานให้กับนองซี่ ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ จนถึงปี หนึ่งเก้า
นะครับ ผลงานของเวนเกอร์กับน้องซี่เนี่ยต้องบอกว่าดีจนแบบน่าตกใจ
เพราะว่าน้องซี่เนี่ยเป็นทีมที่พูดง่ายเป็นทีมเล็กอืม
เป็นทีมเล็กปุ๊บก็คือสิ่งที่ตามมาคือไม่มีเงิน
งบประมาณในการสร้างทีมก็จำกัดจำเขียนะครับ
แล้วก็คุณภาพพื้นฐานของผู้เล่นเองก็ถือว่าธรรมดา นะครับ
จึงเป็นงานยากของเวนเกอร์แต่เวนเกอร์เป็นคนที่มีความสามารถด้านแท็กติกด้านการวางแท็กติกต่างๆนะครับ
มีกลยุทธ์ที่เฉียบแหลมเฉียบคม
ตามข้อมูลที่ระบุมาก็บอกว่า

ผู้เล่นอย่างเงี้ยควรจะเล่นตำแหน่งไหน

ผู้เล่นหลายคนมีการถูกโลเทตตำแหน่งของตัวเอง
เช่นจากเดิมเล่นเป็นตำแหน่งนี้ก็ขยับไปเล่นเป็นกองหน้า
กองกลางไปเล่นกลางลุกกองกลางตัวลุกไปเล่นกลางรับอะไรประมาณนี้

จากตำแหน่งเดิมเป็นตำแหน่งใหม่แล้วก็เล่นได้โคตรดีเลย

อันนี้อยู่ในยุคไร้ภายนะ
แต่ถูกตัดแต่งมาเป็นแบ็คขวาที่เล่นได้อย่างเหนียวแน่น
มีมีใครอะพี่ตาพอนึกออกไหม
จริงแต่แต่พวกนั้นมันก็อย่าง
คือเขาก็โอเคเขากองหน้าแหละ
แต่เขาเล่นกับทีมชาติก็แบบนึง
แต่ด้วยไม่รู้ถ้าคนดูยุคนั้นมันจะเห็นชัดเจนว่า
แต่อันนั้นมันเหมือนที่บอกเมื่อกี้เราลองกันจะไม่มันเปลี่ยนซ้ายมาขวาเลย

อย่างอย่างอองรีก็ชัด
องลีเนี่ยชัดจากแบบจากวิงแบ็คอะครับ
มาเล่นเป็นกองหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็ด้วยผลงานที่ดีมากๆของนองซี่ครับก็ ทำให้ผลงานที่ว่าเนี่ยไปเตะตาทีมใหญ่อย่าง อือฮึ
ถ้าเรามองด้วยเลนส์จากปัจจุบันไปหาอดีตอะ
สิ่งที่เวนเกอร์ทำในตอนนั้นปัจจุบันถือเป็นเรื่องปกติ
แต่ในยุคสมัยนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่
ล้ำยุคล้ำสมัยมาก
ล้ำยุคล้ำสมัยยังไง เริ่มตั้งแต่ รูปแบบการฝึกซ้อม
ติกการซ้อมของเวนเกอร์จะเปลี่ยนไปตาม
คู่แข่งที่จะต้องเจอในสัปดาห์นั้นๆ
การให้ความสำคัญด้านโภชนาการอาหาร นะครับ
เวนเกอร์ได้เปลี่ยนจากขนมปัง
ให้นักเตะมากินอาหารประเภทข้าว อ่า
พาสต้า นะครับ
เพื่อที่ให้นักเตะมีพลังงาน
มีเรื่องของการประชุมทีม
เพื่อให้นักเตะทุกคนเข้าใจแผนการเล่นว่า

เป็นกิจลักษณะอย่างนี้ขนาดนั้นเลย
แต่ว่าเวนเกอร์ทำตั้งแต่สมัยอยู่ฝรั่งเศสแล้ว

นะครับก็คือปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดถึงหนึ่งเก้าแปดแปดนะครับ
แต่นั่นก็เป็นแชมป์ลีกเพียงแชมป์เดียว
เป็นแชมป์ลีกแชมป์เดียวก็จริงแต่ว่า สุดท้าย
เป็นบอลถ้วยฝรั่งเศสนะครับ ตอนปีแรกที่เวนเกอร์พาโมนาโกเป็นแชมป์เนี่ย
หลายคนอึ้ง ผู้สันทัดกรณีในบอลฝรั่งเศสเนี่ยอึ้ง
เพราะว่าตอนที่ เวนเกอร์คุมนองซี่อะปีสุดท้ายอะ
นองซี่ตกชั้นนะ พูดง่ายๆคือเวนเกอร์มาคุมโมนาโกในสภาพที่แบบ
จากกุนซือตกชั้นอะเพียงแต่มันมีเครื่องหมายดอกจันเอาไว้ตรงที่ว่า
นองซี่ ในปีที่เวนเกอร์คุมทีมสามปีเนี่ย พวกเขาถูกบังคับให้ขายนักเตะฝีเท้าดีออกจากทีมทุกปี อืม
แล้วลองคิดดูครับ ทีมที่ เล็กอยู่แล้วมีนักเตะที่ดีประมาณหนึ่ง
ถูกดึงพวกนี้ออกไปทุกปีผลลัพธ์จะเป็นยังไงชิปหายสิครับ
มันเลยไม่แปลกที่สุดท้ายแล้วปีสุดท้ายน้องซี่จะตกชั้น
แต่ว่าผลงานต่างของน้องซี่หลายคนค่อนข้างให้เครดิตกับเวนเกอร์ค่อนข้างสูง
จึงไม่แปลกที่เวนเกอร์จะถูกทีมใหญ่อย่างโมนาโกทาบทาม
แต่ที่มันน่าแปลกก็คือไม่น่าเชื่อว่าเวนเกอร์จะพาโมนาโกคว้าแชมป์ได้เลย

กุญแจสำคัญที่เวนเกอร์พาโมนาโกได้แชมป์ลีกเอิงก็คือเรื่องของการซื้อตัวอย่างชาญฉลาด
ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเราไปย้อนกลับมาดูยุคเวอร์ชันอาร์เซนอล ก็เป็นเรื่องเดิมๆอีกแล้ว

ปีแรกที่เวนเกอร์ทำงานกับโมนาโกเนี่ยเขาดึงเกรนฮอตเดอร์มานะครับ
ก็มาเล่นที่ฝรั่งเศส
สาเหตุที่ฮอตเดิลย้ายมาเล่นให้กับโมนาโกเป็นเพราะว่าตอนนั้น
โอเค อืม อืม ก็คือลิเวอร์พูลนั่นแหละไป สร้างเรื่องเอาไว้ นะครับ
ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดคือลิเวอร์พูลจะถูกแบนหกปี
แต่ทีมจากอังกฤษโดนแบนห้าปี เออ ใช่ เหรอทำไม รู้สึกรู้สึกเหมือนเยอะกว่านั้น
หกปีหกปีเพราะว่า ผมจำได้ว่ามันตัวเลขมันจะห่างกันหนึ่งปี หกเหรออืม
ก็คือประมาณว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในต้นเหตุ เลยต้อง โดนแบนเพิ่มหนึ่งปี อ่าเป็นต้นเหตุเป็นต้นเหตุ
แต่ว่าทีมจากอังกฤษโดนไปห้าปีผมคุ้นๆว่าปีนั้นน่ะ
ทีมที่เสียผลประโยชน์ที่สุดคือเอเวอร์ตัน อืม
เพราะเอเวอร์ตันเป็นอยู่ในยุคที่แบบกำลังกำลังขึ้นมา
แล้วพอไม่ได้ไปเตะบอลยุโรปอะทำให้ทีมอะ
มันถูกแช่แข็งความความสามารถก็เลยอยู่แค่บอลอังกฤษอย่างเดียว
เลยไม่แบบไม่ ได้ไปบอลยุโรปื เออ อ ม
เป็นช่วงที่แบบทำให้เอเวอร์ตันอดได้ไปเล่นบอลยุโรปก็มันก็มี
แฟนบอลจำนวนมากของเอเวอร์ตันก็จะไม่ชอบลิเวอร์พูลในเรื่องนี้
ครับ อืม ปีต่อมาเวนเกอร์ก็ไปเจอเพชรในตม เออนี่เพิ่งรู้
ก่อนที่ในเวลาต่อมานักเตะคนนี้จะกลายเป็นนักเตะดิกีบัลลงดอร์
ก็เริ่มสู้พลังเงินไม่ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตาม
คือ สาเหตุสำคัญก็คือว่า ช่วงประมาณผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้แต่ประมาณปีเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ย อืม
ในช่วงมาปีเก้าสามนะ เอ่อเก้าสามเก้าสี่เก้าสี่เก้าห้าช่วงเนี้ยมีการติดต่ออย่างต่อเนื่อง อืม
สิ่งที่ตามมาก็คือตอนที่เริ่มเปิดฤดูกาลปีเก้าสี่เก้าห้าเนี่ย
จนทำให้สุดท้ายแล้วในช่วงกลางเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าเก้า

ใช่ครับโดนปลดเพราะว่า ผลงานตกจากการที่เป็นทีมหัวตารางอะ อ่า
มันก็แหมยากเหมือนกันแล้วแบบในช่วงก่อนเริ่มฤดูกาลเก้าสี่เก้า
แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในช่วงเวลานั้นมีหลายคนถามมากว่า
จริงแล้วอะต่อให้ในปีเก้าสี่เดือนกันยาปีเก้าสี่เนี่ย
สาเหตุสำคัญก็คือว่าตอนนั้นลีกเออมันมีปัญหาปัญหาหนึ่งพี่ตะ

หมักเซยติดสินบนผู้ตัดสิน แล้วก็ถูกริบแชมป์

มันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือหมักเฟย์เนี่ยไปติดสินบนผู้ตัดสิน
สิ้นศรัทธาในฟุตบอลฝรั่งเศส
เขาก็เลยอยากที่จะออกจากการทำงานในลีกเอิง
แต่ก็ไม่ได้ถูกออกด้วยแบบสัญญาหมดเป็นการถูกออกแบบถูกไล่ออก นะครับ
ส่วนการทำงานที่ญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อมีหลายคนก็บอกเหมือนกันว่า

เรียกว่ายังไงอะ ยังลีกก็ไม่ได้แข็งแกร่ง
สุดท้ายก็ไม่มีผลอะไรเพราะสุดท้ายหลังจากนั้นหนึ่งปี
เวนเกอร์ก็มาปรากฏตัวในฐานะผู้จัดการทีม ของอาฟนอน
ในฤดูการแรกของเวนเกอร์กับอาฟนอน
ผมจำได้ว่าเวลานั้นผู้สื่อข่าวและผู้สันทัศน์กรณีชาวอังกฤษเนี่ยบอกว่า
ในวันที่เขาเดินทางมาที่ไฮบิวรี่ตอนปีเก้าหก
เวนเกอร์ตอนนั้นเข้ามาทำงานแทนที่ของบรูซลีออก

เขาไปมีปัญหากับเดวิดดีนซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงของอาเซนอนตอนนั้น
หลังจากที่ปลดรีออกออกจากทีมเนี่ยอาฟนอนก็
ไปทาบทามโยฮันครอยฟ์มาคุมทีม
เพียงแต่ว่าเดวิดดีนไปใช้สาริกาลิ้นทอง
คุยกับบอร์ดผู้บริหารอาร์เซนอลด้วยกันบอกว่าเฮ้ย
จริงๆผมว่าถ้าเป็นถ้าผมเป็นบอร์ดบริหารอาร์เซนอลอาจจะ
งงก็ได้ว่าใครคืออาร์แซนเวนเกอร์เพราะต้องบอกว่าบอลอังกฤษกับบอลฝรั่งเศสอะ
คือคนอังกฤษอะไม่ได้ตามบอลนอกประเทศตัวเองอยู่แล้วอะ แล้วนี่แบบใครคือเวนเกอร์อีกอะ อ่า
แล้วแบบในอังกฤษก็ไม่เคยมีผู้จัดการทีมฝรั่งเศสมาก่อนด้วยถูกอันนี้เรื่องใหม่มาก
แต่ก็ไม่รู้ยังไงก็สุดท้ายก็เวนเกอร์ก็ได้มาเป็นผู้จัดการทีมของอาเซนอน
แต่ว่าก่อนหน้าที่เวนเกอร์จะตบปากรับคำกับเดวิดดีนเนี่ย เขาได้บอกให้ เดวิดดีนไปเซ็นสัญญานักเตะสองคนที่เขาต้องการมาก่อน
อันนี้เราเคยคุยใน episode ปาทริกเวียร่าแล้ว
เพราะว่าเวนเกอร์เป็นคนที่ต้องการตัวเวียร่า มาร่วมทีมล่วงหน้าก่อนที่
ตัวเขาจะตามมาสมทบนะครับ คือเรียกว่าอยากได้ก่อนที่ตัวเองจะมา
คุมด้วยซ้ำ อ่า อืม อืมผมว่าเผลอๆเป็นหนึ่งในเงื่อนไขด้วยซ้ำ ว่าให้เซ็นมา ให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยมาว่ากัน นะครับ
เวนเกอร์เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับอาร์เซนอลในวันที่หนึ่งตุลาคมปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับ อืม
แล้วก็เหมือนที่บอกไปก็คือเขาเป็นผู้จัดการทีมชาวฝรั่งเศสคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีก นะครับ อ่า
ไม่น่าเชื่อนะถ้าเราพูดกันแบบเหมือนดูจะเป็นเรื่อง ดูยิ่งสมัยเนี้ยดูเป็นเรื่องปกติมาก ใช่
แต่นี่คืออาซาเมนก็คือคนแรกนะ
Make sense อะ อืม ไม่เคย แล้วก็เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ อืมมันไม่เคยมีจริงๆ ไม่เคย
คนอังกฤษอะไม่ได้ดูบอล สมัยนั้นเอายิ่งสมัยนั้น ไม่มีทางดูบอลข้างนอกอะ อืม อืม อ่า
ลองคิดดูสมมุติผมย้อนกลับมาเรารู้ถึงช่วงที่ไทยลีกกำลังเริ่มอะ

ใช่ยิ่งตัวมันก็ยิ่งเข้าไปใหญ่นะ
มันก็เป็นเรื่องปกติแหละช่วงช่วงช่วงนั้นแต่ว่าโอเคมันพอมันมายุคนี้มัน
อาจจะเป็นคุณอุปการณ์ให้กับกุญสือชาวฝรั่งเศสหลายๆคนด้วยนะ

ใช่ เออมันก็เลยแบบมีการดึงคนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ย นะครับ เอ่อในวันเปิดตัว กับอาร์เซนอลเวนเกอร์บอกว่าสาเหตุสำคัญที่เขาเดินทางมาอังกฤษเพราะว่าเขารักฟุตบอลอังกฤษ อืม
ที่นี่เป็นประเทศต้นตำรับของฟุตบอล ผมผมก็คือเวนเกอร์ชอบจิตวิญญาณของเกมฟุตบอลอังกฤษ และอาร์เซนอลเป็นทีมที่มีศักยภาพ
ในช่วงตั้งแต่ปลายเก้าสิบจนถึงต้นสองพัน อ่าสองพันประมาณผมให้ประมาณสองพันสองอะ อ่าเอา
ก่อนที่สองพันสาม สองพันสาม สองพันสี่จะเริ่มเห็นโรมันอับราโมวิชมันเริ่มมันเริ่มเปลี่ยนไป
ที่มาโอเวอร์มาเลี้ยงบอลจาก น่าเผลอๆจากครึ่งสนาม อ่าอ่าอ่า
แฟนบอลคนหนึ่งที่ผมหยิกๆอะเขาจะแบบเฮแบบ แบบแบบมันเสียสติอะ อ่าอ่า
แต่ว่าโอเคเข้าใจมันคือ passion ฟุตบอลเว้ยเออ
แล้วยุคนั้นจำได้ว่า เอ่อ

ยังยังยังเรียนอยู่ สนามอยู่เจาะสนาม
เราเวลาเราไปเล่นอะเวลาเราเตะบอลอะ

แต่ทุกคนเวลาลงไปเตะกันจริงๆทุกคนจะพูดแบบเนี่ย
ส่งบอลให้ปีแรกคือมึงอยากเป็นอาร์เซนอลกันหมด

ถูกต้องเพราะว่าทุกคนทุกคนจะรู้สึกว่าเล่นบอลแบบแบบอาร์เซนอลมันเท่

คือสมัยก่อนเราดูบอลมันก็อังกฤษอะ ลากเส้นหลังโยนเข้าลากเส้นหลังโยนเข้ามันไม่ได้มี
แต่อาเซนอนพอเปลี่ยนมันมีการแบบเคาะบอลมันมีบอลสั้นของผมมัน เท่
ตรงนั้นเรารู้สึกว่าการได้การได้โดนเรียกชื่อแล้วพี่ใส่เบอร์เจ็ด
ปีแรนี่หน้าเหมือนพี่ปูแบ็คเฮดนะ อ่าไว้ไว้ไว้ไว้หนวดแพะ
เขาแพ้เหมือนกัน เขาเป็นเส้นเส้น เส้นเส้นเส้นหนึ่ง
ซึ่งอันนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในคุณอุปการของเวนเกอร์ที่มีต่อฟุตบอลอังกฤษนะ
ไม่นับในเรื่องอื่นๆที่ยังมีอีกหลายเรื่องมาก เช่น วิทยาศาสตร์การกีฬา นะครับ อืม อ่า
ตกใจว่าแบบเฮ้ยนักเตะอาร์เซนอลเขาเล่นยังไงวะ
ทำไมแข็งแกร่ง เออมันแข็งแกร่งมันฟิตขนาดนั้นมันทำได้ไงวะอย่างเงี้ยครับ

มีเรื่องการติดตามพฤติกรรมการนอนของนักเตะอย่างเคร่งครัด

เรื่องอาหารเนี่ยตัวดีเลยเรารู้อยู่แล้วว่าสมัย ต้นอ๋อเรียกว่า นักเตะอังกฤษก่อนยุคสองพันอะ
อะพอแกสคอย เออเป็นขี้เมาอะครับเป็น อะมอพอแกสคอยอาจจะไกลโทนี่อดัม โทนี่อดัมเนี่ย โทนี่อดัม
เรียกว่าเป็น เป็นขี้เมาที่เตะบอลได้นิดหน่อยอะ ทุกคนน่ะนักฟุตบอลอังกฤษอะ มันจะเป็นอย่างนี้หมดอะอ่า ใช่ ใช่
แต่สิ่งที่เวนเกอร์เข้ามาก็คือการ การ ค่อยใช้คำว่าฆ่าได้เลย

มีแบบไบรอันไบรอันรับซัน เออ อืม ก็มีก็มีก็ พวกนั้นโหดๆก็มี อะพวกโอพวก นั้นใช่หมดเลย จริง ๆใช่กำลังจะบอกว่า จริงๆนักเตะที่พอจะมีชื่ออย่างลีชัป โอ้เยอะนะ พอแม็กกรัดยุค เก่า ผม ว่าลี ลีชาร์ปก็เออ
ต่อให้คืนนั้นจะเมาแค่ไหนก็ตามมาซ้อมตรงเวลาไม่เคยไม่เคยสาย

ผมว่าเผลอๆอาจจะไม่แฮงค์มั้ง น่าจะคอ คอคอทองแดงอะไรอย่าง เงี้ย อาจจะร่างกายเขาขนาดนั้นอ่า
ไม่แล้วแล้วคือเขาเตะบอลตลอดความแข็งเอาความแข็งแกร่งมีผลต่อการเมา

วิธีการจัดการของเวนเกอร์กับสิ่งขี้เมาเนี่ยน่าสนใจมาก
อันนี้ผมไป อ่านเจอมาไป ไปค้นมาเจอแล้วก็บอกว่า อ่า อืม
เริ่มจากการที่จะ อนุญาตให้สิ่งขี้เมาดื่มได้แค่หนึ่งไพต์
แล้วก็ค่อยมีคำสั่งแบบไม่เป็นทางการว่า
ก็เรื่องอาหารเหมือนกันก็เหมือนตอนที่สมัยนองซี่โมนาโก
เลยก็คือว่า ให้เปลี่ยนมาทานข้าวและพาสต้า
เพิ่มเติมตรงเนื้อสัตว์อีกนิดนึงก็คือว่า

อ่าลดการ บริโภคเนื้อหมูกับ เนื้อเนื้อวัว เนื้อ วัว เนื้อวัว

พูดง่ายอะไรที่หั่นออกมาเป็นเนื้อแดงครับห้ามหมด

โอ้โห แล้วแล้วแล้วเมืองอย่างอังกฤษอะ
มันมีคำกล่าวคำนึงอันนี้ผมไม่ไม่ ไม่ เรียกว่ายังไงอะ
เอาว่าเป็นสำหรับผมมันมันค่อนข้างเป็นเป็นสิ่งที่ตลก

คือเชื่อไหมว่าน้องชายผมอะ ไปเรียนอังกฤษ

ซึ่งผมก็แค่นึกในใจว่าคือเห็นมาตั้งแต่เด็ก มึงมึงมึงเลือกกิน เออมึงมึงเลือกกินมันก็คงมันจะแย่สักแค่ไหน เยอะ
มาถึงเนี้ยเราแบบเออเออมันคงพูดจริงแล้วล่ะ แต่ที่น้องบอกว่า
แย่ที่สุดของมันคือคือฮอทดอก

เป็นไส้กรอกหวยกับขนมปัง
ใช่คือเขาบอกว่าเราก็แบบเหรอวะ
นั่นคือนั่นคือยุโรปมันคือต้นตำรับไส้กรอกอยู่แล้ว

นั่นคืออยู่ในยุโรปมึงต้องไส้กรอกมึงต้องดี

เอาเป็นว่าเราโชคดีที่เกิดประเทศไทยที่แบบ
เดินเข้าร้านสะดวกซื้อแล้วเจอไส้กรอกที่โคตร

ซึ่งผมผมผมเข้าใจนะคือผมพอนึกออกว่า

อ่าใช่ ทุกคนเรียกอย่างนี้หมด โอเค เออ
อยู่ที่ว่ามันจะหยาบถึงเลเวลไหนเออมันมันมี

นะครับ แล้วก็ความเป็นตำนานของ

น่าเคารพไม่ใช่แค่ในเชิงฟุตบอลเท่านั้น

ซึ่งเอาจริงนะผมยังนึกความดุของเขาไม่ออก
หมายถึงว่านึกเวลาเขาดุไม่ออก

เจอเก้นคล็อปเนี่ยโอ้โหเรานึกท่าเวลาโกรธออกนะ

เราไม่ค่อยเห็นการแสดงอาการโกรธ

เขาดูเป็นโปรเฟสเซอร์เขาดูเขาดูต้องพูดจาเฉือดเฉือน

ศสภาษาสเปน เออแปลว่าบ้านอะไรเงี้ย อ่า เออ

นึกชื่อไทยออกเฉยนะ ทรชนปล้นโลก ชื่ออะไรนะ
ทำไมนึกออกก็ไม่รู้ โอเคโอเค นะครับ สิ่งที่น่าสนใจของ
แล้วก็แท็กติกก็ก็ดี นำ ความสมัยใหม่แปลกๆที่ดี บอล

อยากจะย้ายตอนค่าตัวแพงมากยี่สิบสามล้านปอนด์

หลังจากนั้นก็พเนจรไปทั่วครับ

ใช่แล้วเล่นได้เล่นได้ดี

แต่เขาก็ไม่เคยแย่กับทีมไหนนะ

คือกำลังดูว่าไม่มีไม่มีแมทไม่มีทีมไหนที่รู้สึกว่า

ใช่คือเขาเก่งตลอดไปอยู่ไหนก็ช่วยทีมได้
อยู่เชลซีก็พลาดนิดหน่อยคือลูกโทษ
ที่เจอฟันเดอร์ซาร์ ใช้สงครามประสาทเล่นไป

แล้วแต่หน้าตอนนั้นเขาเดินมาแบบหน้าแบบ หน้าเขาเออ

โอเคกลับมาที่เรื่องของเวนเกอร์ครับ แท็กติกของเวนเกอร์ที่ใส่ ครับ

คนขี้เมากับคนไม่ให้เมาอะ คิดว่ามันต้องมีคลื่นใต้น้ำไหมล่ะ

แต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่รู้แต่เขาคือหนึ่งในกัปตันทีมชาติอังกฤษ

ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเครือข่ายแมวมอง
เพื่อเสาะหานักเตะที่มีพรสวรรค์สูง

นะครับทั้งจากฝรั่งเศสและแอฟริกา นะครับ เอออาร์เซนอลนี่ import
นักเตะแอฟริกาเยอะนะ อ่า เยอะมาก สองอ่าถ้ายุโรปก็
ฝรั่งเศส แล้วก็ แอฟริกาก็เยอะมีมีที่น่าสนใจคือ อืม
ดิกลุงเบิร์ก ไม่รู้ไปเอามาจากไหน อ่าเฟรดิกลุงเบิร์กใครก็ไม่รู้
เออใครก็ไม่รู้อยู่เล่นปีกขวาโอ้โหยิงระเบิด
ปีแล้วยุงเบิร์ก อ่า เออ อ่าใช่ลุงเบิร์กเบอร์แปด นะครับซ้ายขวา
ซ้ายฝรั่งเศสขวาสวีเดน ใช่ไหม เออแม้แต่จิลเบโตอย่างเงี้ย เออ
อืม อ่า วิล่าอย่างเงี้ย วิล่าไปแบบดับสนิทที่มิลาน
แต่ว่าเล่นกับอัฟนอนนี่แบบโหสุดยอดใช่ไหม ก็ก็ยืนหนึ่งอะ

เขาดูสแตท เขาดูเรื่องตัวเลขในสมัยนั้นอะ
ไม่มีแอปพลิเคชันต่างอะไรเลยเขา เขาเก็บ stat ด้วยด้วยด้วย stat ที่เขามีครับ
ไม่ ได้ตัดสิน ใจจากด้วยความรู้สึกอย่างเดียว เผลอๆจะด้วย
คือต้องบอกว่าแมวมองของ สมัยก่อนแล้วกันทุกๆทีมก็คือจะตัดสินนักเตะด้วยความรู้สึกว่าเฮ้ย
ไอ้นักเตะคนนี้เซนส์มันได้ว่ะมันมีมันมีแนวโน้มที่ดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ
ในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ชนะ ยี่สิบหก เกมเสมอ สิบสอง
ไม่ใช่สิมันยังไม่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์เลยเออนะครับก็เป็นยุคพระเจ้าเห่านะครับ
ต้องอาศัยเซ็นฟรีหรือเซ็นถูกมา
แล้วก็สามารถรองรับได้แฟนบอลจากทั่วทุกมุมโลกได้
จากทีมเป็นแบบทีมกลางทีมบอริ่งนะครับ

ครับใช่ ใช่ใช่ใช่แน่นอน แน่นอน เลยด้วยซ้ำ ถูกไหม เนอะ

โหมัน จริงมันคือคนมีรูปปั้นอะ
ใช่มันต้องมีรูปปั้นตั้งก่อนก่อนก่อนก่อนปีนี้ ตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คงต้องบอกว่าจากวันนี้ไปจนถึงชั่วฟ้าดินสลาย
ในฐานะเป็นทั้งผู้ริเริ่มผู้สรรสร้าง ผู้ไร้พ่าย
ใช่ใช่ ใช่ อะดู เหมือนไม่มีอะไรแต่แบบโอ้โหเขาแกรนมากแกรนจริง
เราก็ต้อง ก็ต้องยอมรับว่าต่อให้ไม่ใช่ทีมเชียร์
คือมันจะบอกว่าโชคร้ายก็ไม่เชิงแต่ว่าเขาดันมี ผู้จัดการทีมอีกคน
ซึ่งจริงถ้าเกิดเราเราแค่แบบ ตัดสองคนนี้ออกไปผมรู้สึกว่าเขายังอันดับหนึ่ง
มันคือการแบบซื้อนักเตะด้วยแบบความชาญฉลาดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เ ครือข่ายแมวมองต่างๆแท็กติกการเล่น เรื่องของวิสาหการอะไรที่เขาแบบเข้าเอาเข้ามาแบบ มันสุดยอดจริง เขาเก่งจริงๆเขาเก่งจริงๆต้องยอมรับเรื่องนี้ อืม อืม
แล้วปี นี้อาร์เซนอลเสริมทัพได้น่ากลัวเหมือนกัน นะ นะเปิดน่ากลัวน่า กลัวแล้วก็คิดว่ากลับมาลุ้นแชมป์ชัดๆแล้วกลับมาตั้งใจลุ้นแชมป์ใช้คำนี้
ผมว่าเขามีประสบการณ์แล้วแหละว่าแบบปี ที่แล้วเขาพลาดอะไร ไป ปีนี้คงพลาดแบบเดิมไม่ได้แล้วสมมติอะถ้าเทียบง่ายๆคือปีนี้บาร์เขาอยู่ตรงนี้บาร์เอ่อ อืมใช่ ใช่ใช่
ปีแล้วคือได้ลุ้นแชมป์ใช่ไหมปี นี้มันต้อง ขึ้นมาเป็นแชมป์ให้ได้ อืมอืมมันมันต้อง มันต้องไม่พลาดแบบเนี้ย
ซีซั่นที่แล้วมาในฐานะผู้ตามแล้วก็แซงเป็นแชมป์ เขาอยู่ในจุดที่เล่นได้ทุก play อือฮึ

อ๋อโทษโทษโทษโทษนึกว่า

บอกเลยก็ได้จริงๆไม่ไม่ไม่น่าจะมีประเด็นอะไร

ก็เมื่อกี้เราพูดถึงกัปตันทีมชาติอังกฤษไปแล้วไง

โด่งดังในโลกออนไลน์ในฐานะเจ้าของทีมหนึ่งในเจ้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่

ใช่แต่ข้างหลังถ่ายรูปกันตรึมเลยใช่ไหม
แบบเออเท่มากเท่มากรู้สึกแบบเออเจ๋งดีว่ะ
จริงมันก็มีภาพคล้ายกันอีกภาพหนึ่งพี่ตะ
ชูตลูกที่ทำให้เขาได้ทำแต้มสูงสุดตลอดการของ เอ็น บี เอ
โดยที่จะมีคนคนหนึ่งเนี่ย นั่งดูเฉย
แล้วข้างลายล้อมเขาคือถือกล้องหมดเลย
ใช่ใช่ใช่มันมันเออมันเออมันเจ๋งจริงๆ
ถ้าให้พูดตลกกว่านั้นคือเบคแคมคงประมาณว่า
กูถ่ายได้ตลอดเวลาแหละเรื่องกล้องอะ

พวกมึงจะถ่ายก็ถ่ายไปเลยกูก็ถ่ายได้ทุกเมื่อ
แล้วคือแบบมัน เออมันมันคือเบคแคมคือ
มือถงมือถือมันยังไม่ได้ดีขนาดนี้ ใช่
คือมันหนึ่งภาพล้านความหมายจริง
แล้วหนึ่งในคนที่ถ่ายรูปเมซี่อะ
คือวิคโตเรียเบคแคมภรรยาเขาด้วยนะ
อันนี้กระจอกสุดแล้ว เออ

พี่บอยไปเอาแง่มุมไหนของของเดวิดเบคแคม
ครับก็เดี๋ยวมาลองฟังดูผมว่าจริง
บางอย่างของโลกฟุตบอล อืม ทุกอย่างเลยครับ
คนที่เป็นแฟนฟุตบอลแล้วมีเงินนะ
รองเท้า Predator อย่างเงี้ย อ่า
เขาแทบจะเป็นคนแรกหรือว่าคนแรกเลยนะ
ไม่มีคนแรก Predator มีก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่าคนที่ทำให้ดังอะมันมีสามคน

อ่า นั่นอะคือมันมันเห็นว่า
เพื่อนผมตอนนั้นน่าจะมสามเองมั้ง
บ้านมีตังค์กันนั่นน่ะ มันเก็บเงิน
มันเก็บเงินคือมันไม่ได้มันมันต้องบอกอย่างนี้ว่า
มันไม่ได้แพงมากหรอกแต่สำหรับเด็กมสาม แพง ใช่ซึ่งซึ่งผมบอก แพง ราคาแพงราคาแพง
ถ้าเกิดเรามองกันว่า ยุคผู้ใหญ่ซื้อได้ปกติแพงหน่อยแต่ซื้อไหว
แต่พอมานั่ง คิดตอนนี้ว่านั่นคือแบบ เออ
แล้วถ้าอย่างช่วงต้นสองพันอะ

จริงมันเป็นเรื่องนี้จริงซึ่งซึ่ง

เป็นแมนยูที่แบบ ไม่รู้สึกว่าคนนี้แม่ง
มีอะไรอะแบบไม่ไม่ไม่ไม่ดี

มีแค่เซอร์เล็กอะครับตอนนั้นที่ผมชอบ
ซึ่งผมผมจำได้ว่าดูเรื่อง
โกอะจำเรื่องโก ได้ไหมใช่ อาโกภาคสองเป็น

เออเสียงเป็ดผมก็ยังแบบเออขำยังขำเลยว่า
ออมัน นะมันก็ต้องมีอย่างสักอย่าง

เพราะเสียงเขาไม่เสียงเขาไม่ได้ดูไม่ได้ทุเรศหรอกแต่
ไม่ไม่เท่ เออแต่มันไม่เท่เท่าหน้าตา

นะก็ อะว่าไปเดี๋ยว

นะครับก็ อะยังไงก็ฝากติดตามเรา
ฟังพวกเราด้วยเราก็จะมีเรื่องราว

ที่ผ่านมามันเงียบเหงาเหลือเกิน เออมันเหงาเหงาหน่อยนะตอนนี้
มีบรรยากาศฟุตบอลให้พูดถึงมีเรื่องให้แซว
เพิ่มมากขึ้นก็น่าจะมีความสนุกสนานมากขึ้น

ต่อจากนี้อาจจะมีพวกเราเป็นวีดีโอ
แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่เดี๋ยว เนี่ย จริงเหรอครับผมยังไม่รู้เลย

เผื่อเผื่อจะมีอินส่งอินเสิร์ตเผื่อจะได้เห็นอะไรที่ ที่มากกว่าเสียง อ๋อ

และในอนาคตที่จะบอกก็คือเราจะเห็นเป็นภาพวิดีโอ
อาจจะเพิ่มอรรถรสในการฟังในการรับชมมากขึ้นนะครับ
ก็ยังไงก็ติดตามผมกับพี่บอยได้ตลอดนะครับ
เหมือนจะไม่ยาวตอนแรกแต่พอคุยไปคุยมามันยืดยาวมันใช้ได้เว้ย
ครับผม นะครับก็โอเคยังไงก็ฝากทุกคนไว้ดูบอลให้สนุกนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
จบภายใน เก้าสิบ นาที